มีเหตุการณ์หลอนเกิดขึ้นกับผู้ที่พักอยู่ในหอพักแห่งหนึ่งนะครับ
ย่านประชาอุทิศนะครับเมื่อคุณลุงรปภวัยหกสิบสี่ปี
ถูกพบว่าเสียชีวิตเป็นศพขึ้นอืดอยู่ในห้องพักนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่วัน
แต่ว่าเพื่อนที่อยู่ข้างห้องด้วยกันหรือว่าเพื่อนสนิทนั้น
ต่างยืนยันตรงกันนะครับว่ายังพูดคุยกับผู้ตายอยู่เลยนะครับ
ไม่กี่วันก่อนหน้าที่จะพบศพด้วยซ้ำ

คนนี่แหละคิดว่าคุยกับคนแล้วนี่มันบอกคุยกับผีบอกว่าแกอย่ามาหลอกฉันไหนถ้าแกตายจริงแกอย่ามาหลอกฉันก็แล้วกัน แบบฉันก็กลัวเหมือนกันนะ อืมแต่แต่เราเห็นกันทุกวันเราก็ไม่ค่อยกลัว
แต่วันนั้นเราเห็นขาเรากลัวไง
นางวันดีชูโชธวัยหกสิบเจ็ดปียังคงเชื่อว่าตัวเองได้พูดคุยกับนายธานีสังทอง
เพื่อนสนิทวัยหกสิบสี่ปีขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่
เนื่องจากก่อนจะมาพบเป็นศพเสียชีวิตในห้องน้ำ
ภายในห้องเช่าย่านประชาอุทิศ ยี่สิบเจ็ด กรุงเทพ
เธอยังได้พบหน้าและพูดคุยสนทนากับผู้เสียชีวิต
แม้เจ้าหน้าที่จะแจ้งว่าจากสภาพศพที่ขึ้นอืด
ส่งกลิ่นเหม็นเน่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่วัน

เพราะช่วงบ่ายสามโมงของวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
เธอยังนำอาหารไปให้ผู้เสียชีวิตที่ห้องเช่า
ก่อนสังเกตเห็นผู้เสียชีวิตนั่งชันเข่า

เมื่อเธอรู้สึกสังหรณ์ใจจึงตะโกนถามว่า
ทำไมเวลาคุยไม่หันมามอง

รู้แล้วว่าเธอมาไม่ต้องหันมามองหรอก
ก่อนที่เธอจะวางอาหารไว้และเดินออกจากห้องไป
ต่อมาช่วงค่ำของคืนวันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
เธอได้โทรศัพท์พูดคุยกับผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้าย
กระทั่งช่วงเย็นวันที่สิบเก้าพฤษภาคม
เธอได้พยายามโทรศัพท์หาผู้เสียชีวิต
แต่ก็ไม่รับสายจึงเดินทางไปที่ห้องเช่า
พบว่าประตูห้องถูกล็อกจากด้านใน
จึงพยายามเคาะประตูเรียกหลายครั้งแต่ไร้เสียงตอบกลับ
จึงเรียกเพื่อนข้างห้องมาช่วยดู
วันนั้นแกบอกให้เราหยิบชามให้ที
เราก็หยิบมาวางไว้แล้วแกบอกว่าแกยังไม่กินหรอกไอติมเอาไปใส่ตู้เย็นให้ที
เราก็เอาไปใส่ตู้เย็นให้แล้วก็ไอ้ก๋วยเตี๋ยวก็วางไว้ปลาก็วางไว้
แล้วเราบอกกลับแล้วนะแล้วแกไม่มองหน้าฉันเหรอเราก็พูดอย่างนี้
แล้วแกบอกว่ารู้แล้วว่าตัวเองมาไม่ลงหรอก แล้วเราก็เลยกลับ
ก็เรายังเอาข้าวมาให้เลย เอา ก็เลยยังจิ้มนี้นะ
เราบอกว่าหันมาสิหันหน้ามาคุยเงยหน้าสิวะ
แล้วอีน้องนั่นมันบอกว่าตายไปสามวันแล้วบอกเฮ้ยฉันยังคุยกับแกอยู่เลยจะมาตายเตยอะไร
ความรู้สึกแรกที่เรารู้ว่าเพื่อนสนิทเสียชีวิต
เราก็ตกใจไงเพราะเห็นขาไงเห็นขาเราก็รับไม่ได้
เราก็บอกอะไรวะเรียกอีกข้างห้องข้างห้องบอก
เมื่อเช้านี้ผมยังเห็นเขาไขประตูเลยนะ แล้วบอกอะไรเขาจะตัวบวมขนาดนี้นะ
เช่นเดียวกับนางสาวนับเดือนยิ้มชื่นเพื่อนข้างห้องของผู้เสียชีวิต
ที่มาช่วยดูยืนยันว่าเช้าวันอาทิตย์ยังคงมีคนเห็นผู้เสียชีวิตยืนอยู่หน้าตึก
เพราะเป็นช่วงที่ผู้เสียชีวิตจะกลับมาจากที่ทำงาน
และเช้าวันเดียวกันนั้นเธอกับสามียังได้ยินเสียงปิดประตูดังมาจากห้องของผู้เสียชีวิตเหมือนทุกวัน

เมืองต้นแพทย์ระบุเสียชีวิตจากเหตุกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
โดยช่วงสายวันนี้ญาติได้เดินทางมารับศพนายธานีสังทอง
ก่อนให้ข้อมูลว่าเขาไม่ได้บอกใครว่ามาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
เพียงลูกสาวของนายธานีที่ทราบเรื่องนี้
ซึ่งทางญาติเชื่อว่านายธานีคงวูบไปจากภาวะโรคหัวใจ

พบประวัติการรักษาอาการลักษณะนี้มาแล้ว
โดยหลังจากนี้ทางญาติจะนำศพไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ที่อำเภอจนะจังหวัดสงขลาต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน